มาดูความขึ้นหน้าเหตุการณ์ที่มีชายวัยห้าสิบเก้าปีถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตในร้านสะดวกซื้อ
จากเหตุการณ์ที่นายปรีชาขุนทองอายุห้าสิบเก้าปีถูกยิงด้วยปืนเก้ามมเข้าที่หน้าอกข้างขวาสามนัด
แล้วก็นอนเสียชีวิตจมกองเลือดในเคาน์เตอร์ร้านสะดวกซื้อหน้าโรงพยาบาลสระบุรี
ซึ่งเรามีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าตัวของคนเสียชีวิตเนี่ย
เดินเข้าไปซื้อกาแฟแล้วหลังจากนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งสูงสักประมาณ
หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรสวมเสื้อคลุมสีดำแขนยาวเดินปรีเข้าไป
เหมือนจะมีการพูดคุยกันมีปากเสียงกันอันนี้พนักงานได้ยินนะฮะ
คือพนักงานเขาบอกว่าคนเสียชีวิตเนี่ยพูดทำนองท้าทายว่าถ้ามีปืนอะ
ก็ยิงเลย ถูกต้องแล้วพอพูดจบปุ๊บคนร้าย
เอาปืนที่เอวออกมายิงทันทีแล้วก็เดินไปเข็นรถเข็นหลบหนีออกไป
ให้ข้อมูลมาบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่เป็นเรื่องเงิน
หรือเรื่องธุรกิจแน่นอนแต่น่าจะเป็นการเขม่นกันมากกว่า
เพราะผู้ตายเนี่ยอดีตสามีเขาเนี่ยเป็นคนชอบพูดจาตรงแบบโผงผางหน่อย
โดยเธอเองก็รู้จักกับคนร้ายคนนี้เหมือนกันนะ

คนร้ายมักจะชอบมองหน้านายปรีชาลักษณะเหมือนเหยียดหยามด้วยหางตาครับ
นายปรีชาเองก็เป็นคนโผงผางก็ด่ากัน
ให้ของลับกันเวลามองหน้ากันก็จะเจอกันก็จะด่ากันประจำ
คาดว่าน่าจะเป็นมูลเหตุจูงใจในการยิงแบบนี้
ล่าสุดญาติเองก็นำศพนายปรีชาไปประกอบพิธีแล้วนะครับ
มีญาติญาติเพื่อนแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องไปร่วมงานรดน้ำศพกัน
ส่วนแม่ของนายปรีชาอายุมากแล้วแปดสิบกว่าปีญาติก็เลยพาไปอยู่ที่อื่นก่อน
ไม่อยากจะบอกเรื่องของลูกชายที่เสียชีวิตเพราะว่าเกรงว่าจะช็อกแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับ
ส่วนความคืบหน้าของคดีทางด้านของพลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เดินทางไปที่สพเมืองสระบุรีครับไปติดตามเรื่องของสอบสวนสำนวนคดี
แล้วก็กำชับเร่งรัดติดตามคนร้ายให้ได้
โดยตำรวจได้สอบปากคำพยานไปแล้วและญาติของผู้ตายไปด้วยสองปาก
แล้วก็ให้สารออกหมายจับนายกรำคาญปาธานอายุ หกสิบ ปี ซึ่งทราบว่าเป็นมือก่อเหตุในครั้งนี้
จากนั้นก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่าได้เร่งรัดให้ตำรวจนั้นจับคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด
เพราะคนร้ายนั้นใช้อาวุธปืนก่อเหตุโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
กำชับตำรวจชุดติดตามให้มีความระมัดระวังเพราะคนร้ายมีปืนตลอดเวลา

อย่างไรก็ตามเนี่ยอยากให้คนร้ายเข้ามอบตัวนะครับดีกว่าหลบหนีเพราะว่าไม่อยากให้เกิดความสูญเสียขึ้นจากการไล่ล่าจับกลุ่มคนร้ายที่มีอาวุธปืน
เพราะว่าถ้าต่อสู้ขัดขวางอาจจะถูกวิสามันฆาตกรรมก็ได้
ถ้ารู้ตัวว่าผิดก็ติดตามตำรวจเขาแล้วก็ไปมอบตัวซะ
คือตำรวจก็รู้ตัวแล้วก็อย่าให้ถึงขั้นต้องถูกจับก็แล้วกัน